สันนิษฐานว่าหลังเกิดการปะทะครับเสียแป้งอาจจะมีการหลบหนี
มาทางอำเภอมะนังจังหวัดสตูลครับ
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ข้อมูลเส้นทางลับอีกแห่งหนึ่ง
เป็นเส้นทางที่มีชื่อว่าบ้านตระเขาใคร
และเป็นเส้นทางที่มีกลุ่มชาติภัณฑ์ชาวมันนิสตูนพัทลุง

ก่อนหน้านี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเคยรายงานเอาไว้นะครับ
บอกว่าในพื้นที่บ้านตระสามารถเข้าออกได้สี่เส้นทาง

เส้นทางขึ้นจากควนไม้ดำอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
บริเวณน้ำตกโตนตกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด
เดี๋ยวดูหน้าจอไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้กำลังพูดถึงเส้นทางที่หนึ่งเลขหนึ่งหน้าจอครับ

สามารถนำมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
กินระยะทางประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร นั่นคือเส้นทางแรก

เส้นทางที่สองคือเส้นทางอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างหมู่ที่หก
เส้นทางนี้ต้องลงเรือหาปลาของชาวบ้านนานประมาณ ยี่สิบ นาที
จะถึงจุดเดินเท้าก็คือห้วยแนม
รอยต่อพัทธลุงตรังและเดินเข้าบ้านตระ
ทางนี้ต้องใช้เท้าเดินเท่านั้นกินเวลาหนึ่งวันเต็ม

ถัดไปครับ ล่างซ้ายเลขสามครับ
เส้นทางบ้านตระบ้านราวปลาอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูล

มันจะมีเส้นทางเชื่อมต่อกันอยู่ตามที่เห็นหน้าจอ
ตรงจุดนี้เส้นทางนี้ต้องเดินเท้าเช่นกันกินเวลาหนึ่งวันครับ

เส้นทางที่ สี่ คือเส้นบ้านตระภูผาเพชรอำเภอมะนังจังหวัดสตูล
การเดินทางเข้าออกต้องเดินเท้าเช่นเดียวกันกินเวลาประมาณหนึ่งวัน

และ สี่ ใช้เวลาค่อนข้างนานครับ
ทั้งหมดสี่เส้นทางนี้ตำรวจเนี่ยตรึงกำลังปิดล้อมเอาไว้หมดแล้วนะครับ
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ปะทะกันเมื่อเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
และจนถึงตอนนี้ก็ยังไร้วี่แววของเสียแป้งนาโนด
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ข้อมูลใหม่ครับ
เป็นเส้นทางลับ ไม่ใช่สี่เส้นทางที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับ
เส้นทางนี้มีชื่อว่าบ้านตระเขาใคร
เชื่อว่าเสียแป้งอาจจะเพ่นหนีไปตามเส้นทางนี้ก็ได้
ข้อมูลนี้ได้มาจากอดีตคุณครูท่านหนึ่ง
ที่เคยไปศึกษาเรื่องราววิถีชีวิตชนเผ่าซาไก
หรือกลุ่มชาติพันธุ์ชาวมันนิเล่าให้ฟังบอกว่า
คือเขาก็ตามข่าวเสียแป้งอยู่ตลอด
แต่ไม่มีใครหรือว่าสื่อไหนพูดถึงเส้นทางนี้เลย
เป็นเส้นทางที่มีโอกาสใช้หลบหนีได้
และมีโอกาสจะรอดได้สูงมากๆด้วยนี่นะ ฮะ ค่ะ

แล้วถ้าหากเดี๋ยวดูข้อมูลกราฟิกประกอบกันไปครับ
ดูจากกราฟิกแผนที่เนี่ยก็จะเห็นว่าเส้นทางเนี้ย
ต้องเดินเท้าจากบ้านตระไปตามแนวเทือกเขาบรรทัด
เพื่อจะไปยังเขาใครในพื้นที่ตำบลควนกาหลง

เป็นเส้นทางที่ต้องเดินเท้าอย่างเดียวเท่านั้น

ใช้ระยะเวลาเดินเท้าประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง
แม้จะเป็นป่าดงดิบรกชัดแต่ก็ไม่ได้รกทึบจนเกินไป
บางช่วงเป็นเขาดินบางช่วงเป็นเขาหินปูน
เป็นเส้นทางที่กลุ่มชาติพันธุ์ชาวมันนิสตูลพัทลุง
เขาจะใช้เดินทางไปมาหาสู่กันอยู่ตลอด

ถ้าเทียบเวลาแล้วเนี่ยเส้นทางนี้ ไม่ได้ใช้เวลานาน
เท่ากับเส้นทางที่สอง สามและสี่ที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับ ค่ะ
จากนั้นจะสามารถทะลุออกสู่ถนนในพื้นที่อำเภอควนกาหลงครับ
และอาจจะนัดแนะให้คนเอารถมารับตามจุดนัดพบก็เป็นไปได้
เพื่อพาไปยังเขตอุทยานแห่งชาติทะเลบัน
เป็นเขตรอยต่อไทยมาเลเซียครับ
เส้นทางนี้เป็นทางเดินของชนเผ่าซาไก่ดั้งเดิมสมัยก่อนเลยครับ
เวลาจะข้ามไปป่าแถวมาเลเซีย
ก็จะมีข้อมูลว่าใช้เส้นทางตรงจุดนี้แหละ

ซึ่งเป็นผู้ที่มีความชำนาญเส้นทางเดินป่าในภาคใต้
อย่าลืมนะครับ เสียแป้งนาโนด No.
ตอนนี้เป็นนักโทษชายที่หลบหนีการควบคุมขัง
เขาเคยเป็นทหารพรานมาก่อน
การเอาตัวรอดทักษะ ความรู้ความชำนาญนั้นไม่ต้องพูดถึงไม่น่า
มีประสบการณ์เคยเป็นแชมป์โมโตคลอสอีกต่างหาก

และมีญาติพี่น้องเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่า
ก็คาดว่าเส้นทางนี้อาจจะมีการเตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้วหรือไม่อย่างไร
ก่อนที่จะมีการถูกปิดล้อมจับกลุ่ม
สอดคล้องกับข้อมูลของนายแป้นศรีมะนังครับ
เป็นหัวหน้ากลุ่มทัพมณิศรีมนังเป็นทัพที่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่เก้า
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูผาเพชรบอกว่า
ปกติแล้วเนี่ยตัวของเขากับเพื่อนชาวมานิพัทธลุงจะไปมาหาสู่กันตลอดครับ

เขายังเดินทางเข้าป่าไปยังพื้นที่ชาวมานิพัทธลุงอยู่เลย
ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทธลุงครับ
ชาวมะนิเขามองว่าเส้นทางนี้มันเดินไม่ยากไม่ลำบากมาก
แล้วก็เป็นเส้นทางที่ใช้ประจำอยู่แล้ว

จะไปถึงฝั่งจังหวัดพัทธลุงประมาณบ่ายโมงครับ

แต่หลังจากเกิดเรื่องเกิดเหตุการณ์ปะทะเนี่ย
ปรากฏว่าไม่ได้เข้าป่าล่าสัตว์

เขาก็พูดตรงผมก็เริ่มเบื่อแล้วนะ

แต่ก็ต้องปฏิบัติตามคำขอของเจ้าหน้าที่ครับ
ปกติก็ก็ทุกวัน

แล้ว กับพัทลุงนั้น

กลับมานี่ ครับ ที่วันดีก่อนเกิดเหตุใช่ไหม อืมเราไปเราไปทำไรไปเยี่ยมญาติ

มันก็ลำบากเท่าไรเดินได้มีทางเดิน

เดินประจำไม่ได้ลำบากเท่าไหร่มีทางเดินนะครับ

เคยเดินไปยังพื้นที่ตรังพัทธลุงเหมือนกัน

พบเจ้าหน้าที่มีอาวุธครบมือก็กลัว
นะครับแต่ก็ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่ลำบากใจ

อยู่เฉพาะทัพที่ตั้งกันแล้วกัน

การปลูกผักการเลี้ยงปลาการเลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่ไว้ก็มีไข่ไก่กินทุกวันด้วย
แม้จะเบื่อไม่ได้เข้าป่าไปหาของกิน

ที่เจ้าหน้าที่มาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
และเชื่อว่าถ้าเสียแป้งหลบหนีมาตามเส้นทางนี้จริงเนี่ย
เขาก็หวังว่าเสียแป้งคงจะไม่ทำร้ายชาวบ้านตาดำฮะ
ที่ป่าบอนที่ตรังที่มันติดติดกันนั้นเราเคยเดินไหม เดินยากไหมครับ เดินยาก เราเคยไปกัน เดินยากกัน ถ้าเราเดินประจำก็ยากกันเนาะ มัน ขึ้นยากกันนี่ทางนี้ก็
นี่ขึ้นยาก มันไปได้ไล่ทางไหม
ไปทางนี้มันช่วยไปว่างทั้งสอง
ตอนนี้ กี่ทางได้ ยัง
ช่องทางกันไม่ใช่ช่องทาง ทางช่องทางกันแต่ทางทางนู้นกัน

ก็เลยไปให้ความรู้การเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาปลูกผัก
ให้มีผลผลิตเก็บเกี่ยวแล้วก็สามารถ
กินอยู่ได้ในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ

อุปสรรคยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ

ที่จังหวัดตรังนะคะมีฝนถล่มเทือกเขาบรรทัศน์

และที่สำคัญคาดว่าเสียแป้ง
อาจจะใช้โพรงถ้ำเป็นแหล่งซ่อนตัว

แล้วก็บริเวณหน้าภูเขากับชุมชนบ้านตระ
จะเห็นได้เลยว่ามันมีถ้ำอยู่เยอะมากนะคะ
มีหลายถ้ำเลยบนภูเขาแห่งนี้

ที่เขาบอกว่าบนเทือกเขาแห่งนี้

มีถ้ำตามแนวภูเขาไม่ต่ำกว่าสิบถ้ำ

มันจะมีโพรงเล็กซึ่งก็อาจ
เป็นที่หลบซ่อนตัวของเสียแป้งได้เป็นอย่างดีค่ะ

ต่อการค้นหาด้วยเพราะว่าทุกถ้ำ
มีทางออกหมดเลยนะคะ

ทึบเกือบทั่วทั้งเขา ก็เลยจะยากนิดนึง
ทางอากาศอาจจะมองไม่เห็น ครับ
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภาคเก้าและภูทรจังหวัดตรังกว่า ยี่สิบ นาย
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาจากภูเขานะคะ
หลังจากที่ขึ้นไปตรึงกำลังบนเทือกเขาบรรทัศน์แล้วก็หมู่บ้านตระ
ระหว่างทางลงค่ะเจอปัญหานะคะ
เพราะว่าฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องภารกิจก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก
อากาศก็เย็นชื้นฝนตกเปียกอีก
เทือกเขาบรรทัศน์เป็นป่าดิบชื้นเนี่ยทากก็เยอะ
แมงหวี่ยุงป่าคือต่อให้ป้องกันตัวดีแค่ไหนก็ตามอะค่ะ
ไม่มีใครรอดสักรายเลยนะคะ
ล่าสุดที่น้ำตกโตนตกเริ่มมีน้ำป่าไหลหลากมาแล้ว
เพราะว่าฝนตกต่อเนื่องเป็นวันที่สองค่ะเส้นทางบนภูเขาก็ขาดตอนด้วย
น้ำตกตอนตกนี่เป็นทางเข้าออกเพื่อขึ้นไปบนเทือกเขาบรรทัศน์และบ้านตระนะคะ
สังเกตจากสีน้ำมันกลายเป็นสีน้ำตาลขุ่นเข้ม
แล้วก็เริ่มไหลเชี่ยวแล้วนะคะและปริมาณน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย
ถ้าสมมุติว่าฝนยังคงตกไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้เนี่ย
น่าจะทำให้การเดินทางของเจ้าหน้าที่ในการขึ้นเทือกเขาบรรทัศน์

ห้าวันที่เสียแป้งหนีอยู่ในเทือกเขาบรรทัศน์ ยี่สิบเอ็ด
วันที่หนีออกจากโรงพยาบาลเรายังคงเกาะติดภารกิจนี้นะครับ